มีคดีที่เกิดขึ้นระหว่างเด็กผู้ชายสามคนที่บุรีรำนะครับ
โดยพ่อของเด็กชายวัยหกขวบคนหนึ่งได้พาลูกชายเข้าแจ้งความกับตำรวจนะครับ
หลังจากที่ถูกรุ่นพี่เด็กผู้ชายสองคนอายุสิบสี่ปีกับแปดปี
เชือกมัดแล้วก็กระทำชำราวด้วยนะครับ

ตอนแรกเด็กรุ่นพี่ทั้งสองคนให้การบอกว่าใช้เชือกมัดจริง
แต่ไม่ได้กระทำชำราวรุ่นน้องนะครับ
ที่สุดแล้วก็ยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
พ่อของเด็กชายวัยหกขวบชาวตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ยัง
คงรับไม่ได้กับเหตุสะเทือนใจที่เกิดขึ้นกับลูกชายวัยไร้เดียงสา
ด้วยความรักอย่างหัวอกคนเป็นพ่อ
ได้เปิดเผยความรู้สึกทันทีที่ลูกชายเดินทางกลับมาถึงบ้าน
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังหายออกไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้า
ถามก็ว่าเขาให้อมว่างั้น เออข้อหนึ่งข้อสอง
อย่างนี้ผมก็เลยว่าตกใจเลยทีนี้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของวัดเสม็ดบ้านประสาททอง
และในพื้นที่ของโรงเรียนวัดเสม็ดบ้านปราสาททอง
ในอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งด้านหลังของวัดจะมีทางออก
ที่สามารถเดินข้ามแนวกั้นไม้ไผ่
ลัดเข้าไปยังรั้วของโรงเรียนอีกฝั่งได้
เมื่อสอบถามพระในวัดได้ข้อมูลว่า
เด็กชายวัยสิบสี่ปีเป็นเด็กที่ไม่เรียนหนังสือ
อาศัยอยู่กับแม่เป็นคนภาคใต้แต่มาได้สามีใหม่อยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
เด็กคนนี้มักจะมาคลุกคลีกับเด็กชายอีกคนที่เป็นลูกศิษย์ของวัด
บางครั้งจะไปช่วยบินทบาทช่วยถือของและกินข้าวที่วัดก่อนจะกลับออกไป
ก่อนที่ทุกคนจะมาทราบข่าวในเช้าวันถัดมา
ส่วนทางโรงเรียนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
วันเกิดเหตุเป็นวันเสาร์โรงเรียนไม่มีการเรียนการสอน

ซึ่งข้อมูลจากครูประจำชั้นของเด็กชายวัยหกขวบ
ที่ถูกกระทำชำราวยืนยันว่าเขาเป็นเด็กน่ารัก

ส่วนเด็กชายวัยแปดขวบเป็นเด็กเรียนเก่งหัววัย

ที่ผ่านมาเด็กทั้งสองคนไม่ได้เป็นเด็กที่มีปัญหามาก่อน
ผู้กำกับการสพกระสังยืนยันข้อมูลหลังทำการสอบสวนว่า
คำให้การแรกของเด็กชายวัยสิบสี่ปีและเด็กชายวัยแปดขวบ
รับว่าได้เล่นกันโดยใช้เชือกมัดเด็กหกขวบจริง
แต่ไม่ได้กระทำชำราวตามที่ถูกกล่าวหา
ที่เด็กทั้งสองคนจะให้การรับสารภาพว่า
หลังใช้เชือกฟางมัดเด็กชายวัยหกขวบ
ก็ได้ใช้ผ้าปิดตาให้เดินออกมาจากสนามฟุตบอล
่งตรงไปที่วัดที่อยู่ติดกับโรงเรียน
ก่อนจะช่วยกันจับถอดเสื้อผ้าที่สาราข้างเมนเผาศพ

โดยอ้างว่าต่างฝ่ายต่างสลับกันอมอวัยวะเพศ
ก่อนจะเอาเชือกไปเผาทิ้งในเตาเผาขยะในวัด
โตมันชอบแกล้งเด็กเล็กมากกว่า คือเด็กเด็กมันมีสองอันก่อนสิบสิบขวบลงมามันก็จะมีขั้นตอนวิธีการดำเนินการใช่ไหมสิบขวบขึ้นไปแต่ไม่ถึงสิบห้ามันก็มีกฎหมายอยู่ก็ดำเนินคดีเหมือนเด็กสารเด็กนั่นแหละ
การก่อเหตุสะเทือนใจของเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีครั้งนี้
ยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบปากคำเด็กทั้งสามคนอย่างละเอียด
จากเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดบุรีรำ

นำไปสู่การพิจารณาข้อกฎหมาย
ก่อนจะแจ้งความดำเนินคดีกับเด็กอายุสิบสี่ปีในสามข้อหาที่ตั้งไว้
คือข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปีเพื่อการอนาจาร
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
และข้อหาร่วมกันกักขังหน่วงเหนียว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน